มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
ตอนนี้เป็นห่วงพี่น้องชาวภาคใต้นะคะ

เพราะว่าล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือน
พายุโซนร้อนปลาบึกแล้วนะคะ
บอกว่าจะส่งผลกระทบในช่วงวันที่ สาม ถึง ห้า มกราคมนี้

จากการตรวจสอบระบบกราฟิกพยากรณ์อากาศจำลองนะ
คุณผู้ชมก็จะพบเรื่องของการก่อตัวของพายุปาบึก
สีชมพูอมม่วงค่ะ
หมุนตัวเป็นวงกลมแล้วก็ค่อยเคลื่อนตัว

คุณผู้ชมดูตามกราฟิกหน้าจอเลยนะคะ
เลาะชายฝั่งประเทศมาเลเซียเคลื่อนตัวผ่านภาคใต้ตอนล่าง
่งหน้าสู่อ่าวไทยก่อนที่จะทวีกำลังแรง
ขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในค่ำของวันศุกร์
ช่วงเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวไทยคาดว่าจะมีความเร็วลมสูงสุด
ใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่งผลให้วันที่ สามถึงห้า มกราคมนี้จะมีฝนตกหนัก
ลมแรงคลื่นสูง สามถึงห้า เมตร ในพื้นที่จังหวัดไหนบ้าง
ช้าๆนะคะไล่เรียงกันไปก็จะประกอบด้วย
จังหวัดเพชรชบุรีจังหวัดประจวบคิริคัน
จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราธานี
จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี
ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลนะคะ
จังหวัดเหล่านี้ท่านรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะคะ
เพราะว่าท่านจะได้รับผลกระทบโดยตรงจาก
ยุโซนร้อนปลาบึกที่จะเข้าไทยในวันพรุ่งนี้
ทำให้ตอนนี้หลายพื้นที่เตรียมแล้วแหละ
สำหรับการรับมือพายุปลาบึกก็ตอนนี้เป็นระดับโซนร้อนนะคะ
ที่จะพัดเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
โดยเฉพาะที่เกาะสมุยค่ะที่อำเภอ
มุยเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญกลางอ่าวไทย
ว่าที่ร้อยตรีกิติพบรอดดอนในอำเภอกเกาะสมุย
มีการเรียกเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนราชการนะคะบนเกาะสมุย
รวมถึงผู้ประกอบการเรือโดยสารและตัวแทนผู้ประกอบการโรงแรมบนเกาะสมุยเรียบ
มาประชุมเตรียมความพร้อมรับมือพายุโซนร้อนปลาบึกที่กำลังจะก่อตัวในพื้นที่อ่าวไทย
อาจจะมีการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งตามที่กรมอุตุได้มีการคาดการณ์ไว้
ว่าจะมีการเคลื่อนฝั่งสองวันข้างหน้านี้ก็คือเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ
ทั้งนี้การคาดการณ์ของพายุลูกนี้น่าจะมีการเคลื่อนตัวผ่านอำเภอกเกาะสมุยด้วย
และจะไปส่งผลกระทบในพื้นที่อำเภอกเกาะสมุย
ดังนั้นทางอำเภอค่ะจัดเตรียมศูนย์รับมือพายุปาบึก
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชน
หากเกิดภัยพิบัติในพื้นที่จะได้เข้าไปช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
ส่วนประชาชนทั่วไปเองที่เตรียมนะคะเตรียมวางแผนไว้แล้ว
ว่าจะไปเที่ยวเกาะสมุย สามถึงห้า มกราคมนี้
คืออยากจะให้เปลี่ยนแผนกันสักนิดนึง

ค่ะเอาฟังเสียงในอำเภอเกาะสมุยค่ะ ในการจัดตั้งศูนย์ครั้งนี้นะครับ
เพื่อป้องกันปัญหาในการติดต่อการประสานงานต่างๆนะครับ โดยผมเนี่ยจะให้ศูนย์อ่า
นี้ตั้งอยู่ที่อำเภอกเกาะสมุยนะครับเป็นศูนย์หลักในการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพราะที่ที่ผ่านมานะครับจะประสบปัญหา การติดต่อประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีที่น้ำท่วม
ขังหรือว่ากรณีดินถล่มต้นไม้หักโค่นอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีการจัดตั้งศูนย์
การในการประสานงานเนี่ยก็จะทำให้มีปัญหาอุปสรรคในการติดต่อประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
นอกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องเตรียมรับมือกันอย่างโกลาหลแล้วนะคะ จังหวัดพังงาก็โดนไม่น้อยเหมือนกันนะ
สำหรับอิทธิพลพายุโซนร้อนปาบึกเนี่ยนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานายสิริพัฒน์พัฒนากุลบอกว่า
ขณะนี้ได้มีการสั่งการให้นายอำเภอทั้งแปดอำเภอเตรียมความพร้อมป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น
คาดว่าพายุปาบึกนี้นะคะจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนแล้วก็เคลื่อนลงอ่าวไทยในวันนี้ถึงพรุ่งนี้
ซึ่งจังหวัดพังงาเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากพายุดังกล่าวในช่วงวันที่ สามถึงห้า มกราคมนี้นะคะ
ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งพร้อมได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้ติดตามสถานการณ์ข่าวสารการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของทางราชการในการเตรียมรับสถานการณ์พร้อมแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องถิ่นประสานบูรณาการร่วมกันในการเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของ
พยากรบุคคล เครื่องมืออุปกรณ์กู้ชีพ กู้ภัย แล้วก็กำลังเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์การภัยพิบัติตำบล ในการเข้าช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เรื่องนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีท่านเองก็แสดงความเป็นห่วงนะคะ โดยนายพุทธิพงษ์ปุณกันรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง
แล้วก็โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.
กำชับให้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงสาธารณสุขเตรียมรับมือกับพายุใต้ฝุ่นปาบึก
ที่จะเคลื่อนตัวขึ้นชายฝั่งมายังประเทศไทยบริเวณภาคใต้ในวันที่ สามถึงห้า มกราคมนี้
ซึ่งจะทำให้พื้นที่ดังกล่าวเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องจึงขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
อบพยพประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยออกจากพื้นที่เป็นการด่วน
ขณะที่กระทรวงพลังงานนะคะได้อพยพเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน
ยังแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลกลับเข้ามาที่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วด้วยนะคะ
โดยเฉพาะในพื้นที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานีอันนี้ก็
จะได้รับผลกระทบโดยตรงแล้วก็ได้รับผลกระทบมากสุดด้วย
ใช่ค่ะ นอกจากความเป็นห่วงที่มีต่อนักท่องเที่ยวที่เตรียมเดินทางไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในอ่าวไทยนะคะ
ประชาชนซึ่งอยู่ในพื้นที่ชายฝั่งซึ่งพายุปลาบึกจะพัดผ่าน
เราต้องเป็นห่วงพนักงานและเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานอยู่ในอ่าวไทยด้วยนะคะ
เพราะว่าอ่าวไทยของเรามีแท่นขุดเจาะน้ำมันแท่นขุดเจาะปิโตรเลียม
ซึ่งตอนนี้บริษัทของพนักงานเหล่านี้เองนะคะพยายามที่จะอบพยพเข้าฝั่งนะคะ

เปรมฤทัยวินัยแพทย์อธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติบอกว่าตอนนี้ค่ะ
มีการอพยพเจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติงานที่แท่นสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในอ่าวไทย
เพื่อรับมือพายุปาบึก ซึ่งจะมีผลกระทบต่อภาคใต้ สามถึงห้า มกราคมนี้
สิ่งที่จะกระทบคือฝนจะเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
โดยคาดว่าบริเวณอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมา
จะอยู่ในโซนเตือนภัยระดับสีเหลืองหรือระดับสอง
จึงทำให้มีการตัดสินใจอบพยพค่ะ
ขณะนี้นะคะผู้ผลิตในอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมา
ทยอยอพยพพนักงานกลับขึ้นฝั่งเช่น
บริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมหรือปตทสผ.
บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิต
โดยเน้นย้ำถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญนะคะ
ขณะที่กำลังการผลิตไม่กระทบต่อความมั่นคงทางพลังงาน
การผลิตก๊าซตอนนี้ยังคงเป็นปกติ
ส่วนการผลิตน้ำมันลดลงเล็กน้อย
สำหรับขั้นตอนอบพยพพนักงานค่ะ
แบ่งเป็นส่วนสำคัญเกี่ยวข้องน้อยที่สุดออกมาก่อน

จะยังคงพนักงานรับมือฉุกเฉิน
เฉพาะแท่นผลิตประมาณสิบคนต่อแท่นเอาไว้ที่แท่นเหมือนเดิม
แต่หากพบว่าพายุมีความรุนแรง
จะพิจารณาว่าจะอพยพคนทั้งหมดหรือไม่นะคะ
บริษัทเชฟรอนออกแถลงการแบบนี้ค่ะ
บอกว่าได้จัดตั้งทีมงานจัดการกับสภาวะฉุกเฉิน

และอยู่ระหว่างการอบพยพพนักงานส่วนใหญ่ขึ้นฝั่ง
รวมทั้งเคลื่อนย้ายแท่นขุดเจาะและเรือสนับสนุนต่างๆ

ส่งพนักงานและผู้รับเหมาบางส่วนที่ไม่สามารถปฏิบัติงานได้
ตอนนี้กลับขึ้นฝั่งที่บริเวณจังหวัดสงขลา
มีการระงับการเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการนอกชายฝั่ง
มีการระงับกิจกรรมการสำรวจและการซ่อมบำรุงไว้ชั่วคราว
รวมถึงเคลื่อนย้ายแท่นขุดเจาะและเรือสนับสนุน
ออกมาจากบริเวณที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ย
ล่าสุดนะคะ ปตทสผสั่งระงับการผลิตแล้วนะคะ
ตำแหน่งด้วยกันโดยเฉพาะเส้นบงกฎเหนือแล้วก็บงกฎใต้
ซึ่งอยู่ในเส้นทางที่พายุจะเคลื่อนตัวผ่านด้วยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะเกาะติดเรื่องนี้
แล้วก็เดี๋ยวจะส่งทีมข่าวไปเกาะติดด้วยนะคะ
เพราะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวภาคใต้นะคะ